คืบหน้ากรณีที่แม่ค้าออนไลน์เพจเป็นข่าวมาหลายวันแล้ว
ซ้อปลามาดามลูกเหนียงเนี่ยที่ความเป็นธรรมนะครับที่สงขลานะฮะบอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับบุกไปค้นบ้าน
และมีการเรียกเงินบอกว่าห้าล้านบาทมาแลกกับการปล่อยตัว ค่ะ
เธอกับสามีนะฮะยื่นเรื่องให้นายศิระเจนจาคะแล้วก็ปปชสงขลาเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้ต่อด้วยครับ
วันนี้ที่ท่ากาศยานานาชาติหาดใหญ่นะฮะนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์กับสามี
แล้วก็ทีมทนายของเขาของเธอเนี่ยเข้ายื่นหนังสือให้กับนายศิระเจนจาคะนี่ครับนะฮะที่สนามบิน
คือคุณศิระเป็นประธานคณะกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนครับ
คือคุณศิราเนี่ยจะลงพื้นที่ไปปัตตานีเธอก็เลยไปดักเจอ
นะครับบอกว่าติดตามตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมการทำงานของตำรวจในกรณีนี้
คุมในเย็นวันนี้นะครับที่เขาจะไปดูกัน
นายศิระบอกว่าหลังจากทราบเรื่องนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปพบ
เพื่อสอบถามข้อที่จริงครับเอาฟังคุณศิระฮะ

พอดีผมเนี่ย คณะผมได้เสนอร่างพรบ.
ป้องกันการอุ้มหายและซ้อมทรมาน
ก็จะเชิญลูกน้องเนี่ยเข้าไปที่กรรมการของคณะ
คณะกฎการกฎหมายจริยธรรม นะ
อีกคณะนึงคือคณะที่จะ ร่าง

หายนะแล้วก็จะมี เอ่อ
พ่อของ ที่ น้องที่เสียชีวิตที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะจะเข้าไปเป็น case study แล้วก็ทำไมถึงจะต้องมีพรบฉบับนี้นะ
ว่ามันไม่สามารถจะทำได้นอกจากนี่เพื่อประโยชน์ราชการ
ประโยชน์ ส่วนตัวอะไรนั้นมันสามารถทำได้นะ
ขณะที่ทีมทนายของนางสาวกมลวันเนี่ยระบุว่า
ที่มายื่นหนังสือถึงนายศิระเนี่ย
เพื่อต้องการให้สอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
แล้วยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนที่จะเอาผิดตำรวจชุดนี้
อยู่ที่ว่าจะโดนข้อหาอะไรเท่านั้นแหละครับ
ทนายมั่นใจทีลองฟังดูฮะ

ยืนยันคำเดิมว่าถูกตำรวจเนี่ย
รีดเงินไป ห้า ล้านบาทจริง
แล้วก็ยินดีที่จะให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ว่าได้เงินมาจากการประกอบอาชีพสุจริตนะครับ

นะครับนางสาวกมลวานกับทีมทนายก็ไปยื่นหนังสือต่อปปชจังหวัดสงขลาอีกนะฮะ
มาดูปฏิกิริยาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันบ้าง
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่า ได้หารือกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแล้ว
ท่านยืนยันนะฮะยืนยันกับตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยทำตามระเบียบ
ขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมายมีพยานหลักฐาน
ส่วนผู้เสียหายที่อ้างว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็มีสิทธิที่จะฟ้องร้องได้นะครับ
จะตรวจสอบทุกอย่างและให้ความเป็นธรรมนะฮะ
และจะส่งเรื่องให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ช่วยพิจารณาด้วยซึ่งในฝั่งตำรวจหากผิดจริงเนี่ย
จะลงโทษทางวินัยโดยไม่ละเว้นนะครับ
เรื่องนี้คงต้องตรวจสอบนะครับเพราะว่าตำรวจเองก็มีเบาะแส
หลักฐานเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นะครับมีการขออนุมัติจนศาลท่านเนี่ยนะฮะ
เห็นว่ามีหลักฐานแล้วก็ออกหมายค้นตามกระบวนการขั้นตอนไปนะครับ
เดี๋ยวเราต้องดูนะฮะท้ายที่สุดแล้วนะครับว่าความเป็นธรรมที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ